ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตรศาสตร์
ชาวราศีมิถุนความรักญาติหรือผู้ใหญ่ในวงงาน
จะเป็นธุระจัดหาคนรักที่คู่ควรมาให้อาจถูกใจคนมีเจ้าของแล้ว
คู่รักที่เคยระหองระแหงความสัมพันธ์จะดีขึ้น
สุขภาพระวังอาการอักเสบเจ็บป่วยระบบขับถ่ายทั้งหนักและเบา
ปวดเมื่อยเข่าต้นขาแผ่นหลัง
การเงินจะมีโชคเรื่องลาบผลเงินทอง
การเงินคล่องตัวมีโอกาสรับทรัพย์ตลอดเดือน
จะมีผลดีเรื่องหลักทรัพย์ที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์
แต่จะเสียเงินจากการพนัน
การงานต้องติดต่อสมาคมมากมายหลายครั้ง
จะได้รับเกียรติความนิยมเชื่อถือ
มีภารกิจเดินทางไกลไปต่างประเทศเรื่องงาน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์